คุณผู้ชมเรื่องนี้ค่ะชาวอำเภอลองจังหวัดแพร่เนี่ยเขาก็ไม่สบายใจ
ที่ไม่สบายใจเพราะอะไรรู้ไหมคือพอมีการนำเจ้าแม่ตะเคียนทองขึ้นมาจากแม่น้ำยมได้สองเดือน
ปรากฏว่ามีคนเสียชีวิตไปแล้วแปดศพแล้วทีนี้เขาก็เลยต้องมีการทำพิธีขอขมากัน
ระหว่างทำพิธีเนี่ยนะมีการบอกด้วยบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำพิธีขอขมา
อาจจะมีคนตายเพิ่มอีกแปดศพเป็นสิบหกศพ
เอาเดี๋ยวดูบรรยากาศตอนที่ทำพิธีขอขมากันหน่อยค่ะ
มีทำทำพิธีเนาะขันเข้า
ขันเข้าที่ว่าของนิบนี่เนาะมาถวาย
แล้วก็มีอันขันนั้น สมมาเนาะสมมาคารวะแล้วก็ มีดอกไม้ขาวนี่สามร้อยดวงสาม

ที่วัดวังเลียงที่ตำบลทุ่งแร้ง

ขอขมาเจ้าแม่ตะเคียนทองเพชรโกสัยและแม่ย่ามัชชาวารี
ที่ตั้งอยู่ที่บริเวณปากทางเข้าวัดวังเลียงนะคะ
แล้วก็มีพ่อเท่าซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับศัยศาสตร์
เป็นคนกล่าวนำพิธีขอขมา
แล้วก็ขอให้เจ้าแม่เพชรโกสัยอโหสิกรรมให้กับชาวบ้าน
ที่ชาวบ้านอาจจะไปล่วงเกินเจ้าแม่
นำเจ้าแม่ขึ้นมาจากลำน้ำยมเอามาไว้ที่วัด
เจ้าแม่อาจจะอยู่ด้วยความยากลำบาก
ก็เลยเป็นเหตุให้ชาวบ้านในบ้านวังเลียงต้องประสบเหตุ
เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุไปแล้วแปดศพ
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่สุชาติ

ชาวบ้านเอาขึ้นมาจากลำน้ำยมเมื่อสองเดือนที่แล้ว
แล้วชาวบ้านตอนที่เอาขึ้นมา
เขาก็ยังไม่ได้ทำบุญให้แบบเป็นจริงเป็นจัง
คนมารวมตัวกันเยอะมันก็อาจจะเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ ครับ
ทีนี้ก็เลยยังไม่มีการทำบุญให้กับเจ้าแม่

คนในหมู่บ้านก็ทยอยตายแบบผิดธรรมชาติ
ในช่วงสองเดือนเสียชีวิตไปแปดศพ
แล้วมันมีเหตุตอนที่เขากำลังทำพิธีขอขมา

จู่เนี่ยมีร่างทรงพ่อหลวงใหญ่ประจำหมู่บ้าน
วิ่งลงไปค่ะแล้วก็บอกด้วยนะ
บอกถ้าเกิดชาวบ้านไม่ทำพิธีขอขมาลาโทษเจ้าแม่ตะเคียนทองเนี่ย
เดี๋ยวชาวบ้านจะมีอันเป็นไป
คือคนในหมู่บ้านตายไปแล้วแปดศพ
เดี๋ยวจะตายอีกแปดศพเป็นสิบหกศพ
ทีนี้คนในหมู่บ้านนี่หวาดภาวะกันหมดเลยนะคะ
ตอนกลางคืนนะคุณทัศนัยคุณผู้ชม
หมู่บ้านเงียบมากได้ยินเสียงแบบหมาเห่าหมาหอนวังเวงสุดนะคะ
แต่ว่าพอหลังจากที่มีการขอขมา
เจ้าแม่ตะเคียนทองเพชรโกสัยแล้วก็แม่ย่ามัชชาวารีเมื่อวานเนี่ย
ปรากฏว่าชาวบ้านเขาก็หวัง
เขาบอกว่าอาจจะทำให้เกิดความสงบสุขขึ้น
แล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองรับรู้
บันดาลโชคลาภให้กับชาวบ้าน

ผู้ใหญ่จะนำชาวบ้านจัดพิธีขอขมาตามประเพณี
แล้วก็เป็นการสวดเบิกทั้งสี่ทิศอีกครั้งหนึ่ง
แปลว่าบรรยากาศเมื่อวานขอขมาไปแล้ว

จะมีพิธีขอขมาตามประเพณี
แล้วก็มีการสวดเบิกทั้งสี่ทิศนะคะ
ก่อนหน้านี้ มีคนเคยมาถ่ายรูปที่กระถางทูบ
ที่จุดบูชาเจ้าแม่แล้วก็ติดภาพภาพหนึ่งไป
นี่นี่ภาพนี้ที่เราวงเอาไว้เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
หลายคนมองแล้วก็บอกว่าเอ๊ะที่อยู่ระหว่างทูบเทียนที่อยู่ระหว่างทูบที่มันไหม้อยู่เนี่ยค่ะ

แล้วก็มีคนเอาภาพมาจินตนาการ
คือทำเป็นรูปเหมือนเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยไว้ผมยาว

ชาวบ้านก็เลยเดินทางมาขอโชคขอลาบกับแม่ตะเคียนเป็นจำนวนมากนะคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อ
ของคนในพื้นที่อำเภอลองที่จังหวัดแพร่นั่นเองนะคะ